ก็จะได้มาสรุปเบื้องต้นนะครับหลักฐานต่างๆ

ผู้สื่อข่าวก็ได้ติดตามมานะครับ
ศพมีการเปลี่ยนแปลงหลังการตายไปพอสมควรแล้ว
มีการเน่าแล้วนะครับ โดยปกติก็จะอยู่ที่สัก การจมน้ำใช่ไหมครับ
คือโดยปกติถ้าเป็นศพที่เสียจากการจมน้ำเนี่ยเรามักจะพบว่าลักษณะปอดเนี่ยมี

เช่นเศษดินเศษโคลนเศษพืชน้
น้ำให้เสร็จน้ำขนาดเล็กอะไรแบบนี้นะครับ
เข้าไปในทางเดินหายใจส่วนล่างของน้องเนี่ย

ทั้งตั้งแต่ทางเดินหายใจลงไปตั้งแต่ส่วนบนเนี่ยถึงส่วนล่าง
รวมไปถึงตัวปอดเองเนี่ยก็ไม่ได้พบสิ่งแปลกปลอมอะไร
ปอดก็ไม่ได้มีลักษณะพองลมหรือบวมน้ำอะไรที่ผิดปกติ
บาดแผลที่เกิดขึ้นจากการถูกสัตว์กระทำไม่ได้เกิดจากการที่ถูกมนุษย์กระทำจากการตัด
นะครับ การหั่นการสับใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นลักษณะการแท้
เป็นลักษณะของการที่น้องการถูกทำร้ายและทำให้ถึงแก่ความตาย
ณตอนนี้เท่าที่หลักฐานเรามีจากการตรวจสอบ
ลักษณะของการตายอะไรก็ได้สาเหตุการตายอะไรก็ได้ที่ค่อนข้างเฉียบพลันนิดนึง

ถ้าในประเด็นเรื่องของการเวลาที่เด็กไปเดินแล้วหลงทางไปแล้วไปตากแดด
มีการเสียน้ำอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
ประเด็นของน้องเนี่ยก็คือว่าเนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลง
เราพบว่าลักษณะของศพเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักหนึ่งถึงสองวัน
ก็น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่น้องหายไปได้ไม่ไม่นานมาก
เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นช่วงเช้าด้วย
หมอคาดการณ์ว่าไม่น่าจะทำให้เกิดเรื่องของการที่

แป๊บเดียวนะลักษณะของการตายอะไรก็ได้
ศัลยกรรมอะไรก็ได้ที่ค่อนข้างเฉียบพลันนิดนึง
ก็คือหลังจากที่
ปกติเวลาเราดูเราก็ดูทุกส่วนนะครับ
ก็คือดูทั้งในส่วนที่เป็นเรื่องของตัวผิวหนังภายนอกนะครับ
ดูทั้งในส่วนเรื่องของตัว ด้านในด้วย
ของน้องเนี่ยข้างนอกเนี่ยจะดูเน่าค่อนข้างเยอะนะครับ
จะเป็นเพราะส่วนหนึ่งว่ามีเรื่องของการตากแดดอะไรต่างๆด้วยนะครับ
เอ่อส่วนตั้งแต่ศีรษะถึงตัวช่องอกเนี่ยครบนะครับ
ส่วนช่วงถ้าเป็นช่องท้องลงไปเนี่ยมีเฉพาะส่วนตับอย่างเดียว
ครับในส่วนของคดีนะครับก็คือ ทางตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีครับ ก็ได้สอบสวนครบถ้วนนะครับในพยานบุคคลเนี่ยนะครับที่อยู่บริเวณใกล้ที่เกิด
เหตุนะครับ พยานที่น่าจะรู้เห็นนะครับพยานที่เป็นครูนะครับก็ได้สอบสวนไปครบถ้วนแล้วครับ อย่างสัตวแพทย์นี่เราต้องสอบไหมคะว่าลักษณะรอยคมเขี้ยวที่เกิดจากบาดแผลนั้นจะเป็นหมาหรือว่าเป็น ตัวเงินตัวทอง
อ๋อก็คงไม่ก็คงจะนิติเวชนะครับดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ในการตรวจพิสูจน์บาดแผลเนี่ยนะครับ สัตวแพทย์อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเต่าอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตะภาพน้ำซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสุนัขเลยครับ
อาจจะหลากหลายแต่ว่าเราก็เชื่อถือในทางที่ทุจริตครับ
หลังตาย เพราะฉะนั้นหมอมองว่าตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญมากที่เราจะต้องไปรู้ว่า
หลังจากตายแล้วมีสัตว์อะไรมามากัดบ้าง เพราะว่าประเด็นที่เราสนใจคือสาเหตุการตายของน้องมากกว่า
เพราะฉะนั้นมันเป็นการเปลี่ยนแปลงหลังหลังการตายไปไปแล้วตรงส่วนนั้นนะ นั้นเดี๋ยวพวกน้องจะออกไปเดินเดินเล่นกับ สุนัขสองตัวเนี่ยเป็นประจำทุกวัน
อันนั้นเป็นตัว หมอเข้าใจว่าที่เราเห็นน่าจะเป็นลักษณะของตัว
แผลผ่าศพแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าไม่ไม่ใช่ เอาวันที่พบศพใช่ไหมครับ วันที่พบศพ
อันนั้นเป็นร่องรอยของเป็นบาดแผลฉีกขาดภายหลังตายที่หมอ เล่าให้ฟังเบื้องต้นว่า
กันนะครับเท่าที่มีนี่แหละที่เราเราเห็นแล้วว่านะครับ น้องเนี่ยได้เสียชีวิตลง
แต่ว่า เมื่อผลการพิสูจน์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับไม่ได้มีใครทำร้าย
ก็คงจะต้อง เป็นการตายโดย ธรรมชาติไม่ผิดธรรมชาตินะครับ ก็เป็นการพิสูจน์ศพนะครับพิสูจน์ทราบตาม

แต่ทั้งนี้ก็คงต้องรอดูตัวผลการตรวจพยานหลักฐาน
นิติวิทยาศาสตร์อีกทีหนึ่งว่าตัวตัวเสื้อเองเนี่ยมีลักษณะคราบน้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรวิทยาศาสตร์อีกทีหนึ่งแต่ครับถ้าถามบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่ศพเสื้อกางเกงจะหลุดจากศพในสภาพแบบนั้นหลังจากที่ตายไปแล้วมีโอกาสได้นะครับเพราะว่าตัวศพตัวเล็กนิดเดียวหรือสภาพนิดเดียวนะครับสามารถหลุดได้จากตัวช่องเสื้ออยู่แล้ว หมายว่าไม่ได้ถูกกระทำโดยมนุษย์ที่ตายเนี่ย คดีอาญา
การตายไม่ได้สาเหตุเกิดจากการกระทำของมนุษย์ นะครับ
ไม่ตายเองด้วยสาเหตุอาจจะโดนอย่างอื่นอาจจะงูกัดก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับ